เดี๋ยวขอพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมติดตามกันพร้อมกันนะครับ
วันนี้เราให้น้ำหนักกับเรื่องของการเมืองมากหน่อยคุณผู้ชม
วันนี้คือวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศ

ฉบับไหนมีการบังคับใช้สั้นที่สุด
และฉบับไหนมีการบังคับใช้ยาวนานที่สุดครับ
คุณผู้ชมครับกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญของประเทศไทย

กฎหมายที่มีการบังคับใช้สั้นที่สุดนะครับ
เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติธรรมนูลปกครองแผ่นดินสยาม

กฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาฉบับแรก

มีผลบังคับใช้เพียงห้าเดือนกับสิบสามวันเท่านั้น

หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยนั้นครับ
ส่วนฉบับที่มีการบังคับใช้ยาวนานที่สุด
เป็นฉบับถัดมาครับที่เกิดขึ้นในปีเดียวกัน

แล้วก็มีการบังคับใช้ยาวนานถึงสิบสามปีกับห้าเดือน
มีความชัดเจนทั้งเรื่องของสิทธิของชนชาวสยาม
ทั้งเรื่องของสภาผู้แทนราชดรรวมทั้งคณะรัฐมนตรีกันด้วยครับ

ตลอดห่วง แปดสิบห้า ปีที่ผ่านมา
ของการร่างกฎหมายฉบับสำคัญของประเทศ

ประเด็นที่เป็นความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดครับ

ขึ้นชื่อได้ว่านะครับเป็นฉบับที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด
เริ่มจากการเปิดให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูล
ผ่านการเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนุน

การมีส่วนร่วมของพลเมืองด้านการเมือง
เพิ่มอำนาจในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ
และเป็นครั้งแรกที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นสามารถเข้าไป
เสนอชื่อในการเสนอกฎหมายได้ครับ
และก็เข้าชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่กระทำการทุจริตได้
รวมไปถึงก็มีองค์กรอิสระเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
สยามประเทศหรือว่าประเทศไทยนั่นเองครับ
ส่วนประเด็นของกลไกทางการเมืองได้มีการกำหนดให้สสและสว
มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ส่วนนายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องมาจากสอสอ
และหากสอสอจะเป็นคณะรัฐมนตรีจะต้องลาออกจากสอสอก่อน
เพื่อเป็นอิสระจากฝ่ายนิติบัญญัติ
และยังเป็นครั้งแรกที่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คู่สมรสบุตรต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อสาธารณชน
ปกปิดต้องพ้นจากตำแหน่งและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ถัดมาขณะที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
เป็นอีกฉบับที่พยายามจะให้มีการยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น
โดยมีการเปิดให้ทุกคนนั้นร่วมทำประชามติร่างรัฐธรรมนูล
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย
แม้ว่าการเริ่มร่างรัฐธรรมนุนนั้นจะมาจากตัวแทนของ
คณะผู้ทำรัฐประหารเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายขึ้น
รัฐมนตรีจะเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรหรือไม่
ก็ได้นะครับ ยังคงองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่
สำคัญเอาไว้กำหนดหมวดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่ง
ทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นครั้งแรกและยัง
ระบุให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนุนได้ยากมากขึ้นด้วย
มาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับของนายมีชัย
ฤชุพันธ์ที่ผ่านการทำประชามติเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ก็กำลังรอการประกาศใช้
ยังให้ความสำคัญกับกลไกในการปกป้องการทุจริต
รวมไปถึงการเข้าถึงตำแหน่งทางการเมือง
และไม่มีพักการเมืองที่ได้เสียงอย่างเบ็ดเสร็จ
ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าเป็นการวางกรอบการปฏิรูป
ให้รัฐบาลชุดใหม่เดินตามกรอบที่กำหนดไว้ตลอด ยี่สิบ ปี
ขณะที่บทเฉพาะการได้เปิดทางให้มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกได้